อีกหนึ่งเรื่องโอ้โหเขาล่ำเขาลือกันมาตั้งแต่เมื่อวาน

ใครจะไปเชื่อ
คุณผู้ชมครับผมบอกเลยนะ
วินาทีนี้ต่อไปนี้เลยนะ
จะเฉยทั่วประเทศจะไม่เฉยอีกต่อไป

เพราะประชาชนที่เขาได้ดูข่าวนี้
ใครที่อยากจะได้โชคลาภ
แล้วก็อาจจะต้องไปขอพรจากจ่าเฉย
เพราะว่ามีคุณยายท่านหนึ่งเขาเชื่อว่า
ได้เลขเด็ดได้โชคลาภจากจ่าเฉยครับ

จ่าดำจ่าแดงจ่าดำจ่าแดงอะไรนี่ก็หลบกันไปเลย

ไม่ต้องมาแล้วเจอกับจ่าเฉยเข้าไปครับ
แล้วไปเจอภาพนี้นี่อึ้งกันเลยทีเดียวนะครับ
เกิดอะไรขึ้นคุณยายท่านหนึ่งครับโอ้โห
นี่เลยไปยกมือกราบไหว้จ่าเฉยครับ

นี่แหละครับคือเรื่องของเรื่องนะครับ
คือไปถามคุณยายท่านนี้
คุณยายครับเขาก็เล่าว่า
ตนเองเนี่ยนำดอกไม้เครื่องเส้นไหว้มาไหว้จ่าเฉย
ก็เพราะว่าตนนั้นได้บนบานขอโชคลาภจากจ่าเฉยที่นี่

แล้วดันถูกจริงได้โชคได้ลาบจริง
ทั้งได้จากสลากกินแบ่งรัฐบาล
และสลากออมสิน อ๋อ
ได้สองเด้งอะ โอ้โห โอ้
คุณยายก็เลยเชื่อว่านี่แหละที่เธอมาขอโชคขอลาบจากจ่าเฉยเลย
ต้องมาแก้บนมาไหว้กราบสการะ
แล้วก็ต้องเอาดอกมงดอกไม้มากราบไหว้บูชาอย่างที่เห็น
คนที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
แถวถนนชลาทัศน์เลียบชายหาดแหลมสมิลาจังหวัดสงขลาเนี่ย
เขาก็แตกตื่นนะสิครับเขางงเอ๊ะ มาไหว้จ่าเฉยทำไมอะไรอย่างนี้เน

ใช่เพราะจ่าเฉยมีหน้าที่คือ
มีให้รู้เฉยว่าตรงนี้ก็อาจจะมีด่านตรวจนะ
ตรงนี้ต้องระมัดระวังเข้มงวดการจราจร
อะไรก็ว่ากันไปแต่อย่างไรก็ตาม
ผมบอกเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ตอนนี้จะเฉย
มีพวงมาลัย ดอกดาวเรืองมาห้อยไว้ตรงแขนแล้ว
เฉยไม่ได้มาหาเสียง
แล้วตอนนี้จ่าเฉยก็น่าจะโอ้นี่ครับมีที่ปักทูบให้ด้วย
ดิฉันสงสัยนะเวลาขอบโชคจากจ่าเฉย
จ่าเฉยเขาทำยังไงเวลาเขาให้โชค
ดูตรงไหนสังเกตยังไง
หรือว่าจะเฉยตะกี้ยืนท่าไหน อ๋อ นี่
อย่างนี้นี่เอง
เอาเป็นว่าจ่าเฉยเขาก็เป็นจ่าเฉยของเขาในมุมของเรานะ
แต่ถ้าใครจะไปเชื่อไปทำอะไรก็มันก็สุดแล้วแต่
แต่เรื่องความเชื่อมันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วจ่าเฉยทั่วประเทศคุณผู้ชม
อย่าไป อย่าไปรบกวนจ่าเฉยค่ะ
เอาแป้งไปทาจ่าเฉยนะคะ
มันเป็นเรียกได้ว่าเป็นทรัพย์สินของทางราชการด้วย
เดี๋ยวคุณอาจ คุณตำรวจจะไม่ happy เอานะครับ ฉันว่าจ่าเฉยนะจะมีผ้าเป็นสีๆแล้วอะตอนนี้
จ่าเฉยใส่ผ้าพันคอพอแล้ว
เป็นสีชมพูสีเขียวสีแดงสีเหลือง
ดีไหม ไม่ดีมั้ง คือแค่บางทีขับผ่านจ่าเฉยยังรู้สึกกลัวเลย

แล้วกลางค่ำกลางคืนคุณนึกภาพดูจ่าเฉยมีพวงมาลัย
มีควันทูบ หรือว่าจะเปลี่ยนชุดเฉยเป็นสบาย
พอแล้วนี่คุณจินตนาการล้ำเลิศมาก